เอามาตามกันต่อมีคนหายออกไปจากบ้านสิบเดือน
ผู้ชายคนหนึ่งอายุสามสิบแปดปีสุดท้ายไปเจอเป็นโครงกระดูก
ญาติพี่น้องเชื่อว่าน่าจะเป็นศพของญาติที่หายไป
แต่เหตุผลคือทำไมไปเจอตรงนี้
ทั้งที่เคยไปหาแล้ว เดินผ่านแล้วไม่เคยเห็น ไม่เจอ
ไม่เคยมีกลิ่นศพหน้าเหม็นออกมาเลย
ก็เลยเชื่อว่าเจ้าป่าเจ้าเขาบังตาเอาไว้นะครับ
ก็เลยทำให้มองไม่เห็นศพคนตายสิบเดือนตรงนี้คุณผู้ชม
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นช่วงสายวันนี้นี่เอง
ตำรวจสพกรรมราศัยรับแจ้งว่ามีคนไปพบโครงกระดูกของมนุษย์
ที่ป่ายูคาลิปสตัสท้ายหมู่บ้าน
ที่บ้านศรีฐานตำบลดงลิงอำเภอกรรมราศัยที่กรสิน
ก็ไปตรวจสอบพร้อมกับทีมแพทย์เวรกับกู้ภัยกุฎว่า
ที่เกิดเหตุไปพบโครงกระดูกมนุษย์
มีหัวกระโหลกมีเสื้อผ้าสีดำรองเท้าแตะสีเหลือง
เบื้องต้นแพทย์ยืนยันว่าโครงกระดูกอันนี้
ยังไม่ทราบว่าเป็นใคร
โดยจะส่งไปตรวจพิสูจน์อีกครั้งหนึ่ง

ต่อมามีนางสาวสุภาวลัยอรุณศรีอายุสามสิบเอ็ดปี
ซึ่งเป็นชาวบ้านเดินไปดูเฮ้ยเห็นคนเขาไปมุงดู

ยืนยันตำรวจคะกระดูกที่พบเนี่ยเป็นน้าชายของหนู
ชื่อว่านายนิวัฒน์ภูวงอายุสามสิบแปดปี

แล้วจำฟันในหัวกระโหลกที่หายไปสองซี่เนี่ย
คือน้าเขาฟันหายไปสองซี่เหมือนกันฟันหล่อ
ก็เลยจำได้ว่าน่าจะเป็นศพของน้าชายเขาจริง
้าชายหายไปตั้งแต่๑๗เมษายนปีที่ผ่านมา

เขาบอกว่าน้าชายเป็นคนไม่ได้กินเหล้าเมายาไม่สูบบุหรี่
แต่เขาจะน้าชายก็ชอบเดินลัดล้อไปตามทุ่งนา
ไปตามหาเพื่อนบ้านตามหมู่บ้านนั้นหมู่บ้านนี้

สาเหตุการตายยังไม่ทราบเพราะน้าชายไม่เคยมีเรื่องกับใคร
แล้วไม่เคยทะเลาะกับใครคาดว่าตอนเกิดเหตุเนี่ย
น้าอาจจะเดินเข้าไปในป่ายูคาลิปตัสไปหาเพื่อนบ้าน
แล้วก็หกล้มหมดสติเป็นลมไปแล้วก็ไม่มีคนเห็น
แล้วก็ตายไปเองหรือเปล่าก็ยังไม่ทราบ
ไปฟังเสียงหลานสาวของผู้เสียชีวิตนะครับ
บ่ฮู้จักค่ะ หกโมงกว่าๆก็เลยสิเอิ้นกินข้าว ก็บ่เห็นเลยค่ะ แล้วก็เลยเอะใจว่าเลาเสียแล้วก็เลยให้ให้พยาบาลซอยค่ะ ปกติเพิ่นเฮ็ดหยังครับ?

เราสิบ่เฮ็ดหรอกค่ะอาบน้ำอาบน้ำกินข้าวนอนค่ะบ่ได้ค่อยได้เฮ็ดหยังหรอกค่ะ
มากเราก็สิไปไปก็มีแต่แค่กินข้าวแล้วเราก็สิไปบ้านโน้นบ้านตรงข้ามนั่นค่ะ
เพิ่นกินเหล้ากินหยังบ่ครับ บ่ค่ะบ่สุรา
มีโรคประจำตัวบ่ครับ มีโรคประจำตัวบ่มีค่ะ
แต่สิ่งที่มันน่าแปลกใจมากกว่าการพบโครงกระดูก
ชาวบ้านที่มุงดูลือกันต่างนานาว่ามันแปลกจังเลย
ทำไมโครงกระดูกของในเอไปอยู่ในป่ายูคาตรงนี้ได้ยังไง
เพราะว่าหลังจากในเอหายตัวไปนะ
ญาติพี่น้องคนในหมู่บ้านออกตามหาทั้งหมู่บ้าน
ถามว่าจุดที่พบโครงกระดูกผ่านไหม
ผ่านมาแล้วหลายรอบแต่ไม่เคยเห็นศพคนตาย
ไม่มีโครงกระดูกไม่มีกลิ่นเหม็นเลยก็ไม่เจออะไร
แล้วก็แปลกใจว่าจุดที่เจอเนี่ย
มันห่างจากบ้านของชาวบ้านแค่หนึ่งร้อยเมตรเท่านั้น
ทำไมไม่มีกลิ่นศพโชยออกไปให้ชาวบ้านได้กลิ่นบ้าง
รวมทั้งชาวบ้านเองเคยเดินไปหาหนูนาตรงนี้

รอบสิบเดือนที่ผ่านมาก็ไม่มีใครเคยเห็นโครงกระดูกอันนี้มาก่อนเลย
ก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นเจ้าป่าเจ้าเขาบางตาหรือเปล่า

เพราะว่าดูจากลักษณะตอนที่เจอโครงกระดูกเนี่ยก็คืออยู่ในท่านอนนะคะ
ไม่ได้อยู่เป็นชิ้นที่กระจัดกระจายเหมือนโดนสัตว์ป่าฆ่าไปหรืออะไร
คือเขานอนตรงนี้มานานแล้วนะนะฮะ
ก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นสิ่งที่เหลือเชื่อมากกว่า

ผู้ตายเนี่ยแหมผมก็หวั่น

ชอบให้เลขชาวบ้านแล้วชาวบ้านเคยถูกเลขที่ผู้ตายให้บ่อย

ทำให้ชาวบ้านเองก็แบบเอ๊ะหรือจะมีคนไม่หวังดีกับแกหรือเปล่านะอะไรอย่างนี้
ก็เลยไม่มั่นใจทำให้ชาวบ้านไปส่อง
แล้วเอาอย่างนี้ละกันพอเขาตายไปใช่ไหม
ชาวบ้านก็เลยตามไปที่ไปที่บ้านว่าบ้านเลขที่เขาอะไร
เดี๋ยวก่อนนะไอ้การโพสต์ชื่อเอเนี่ยมันทำไมมันมีนัยยะอะไรไหม?

ก็เลยตามไปที่บ้านเขาบ้านเขาคือเลขที่หนึ่งร้อยเจ็ดหมู่สิบ
บ้านของคนตายคุณเอนะฮะ
ก็เขาบอกว่าอ้าวแล้วชื่อของเอเนี่ยมันก็คล้ายกับเลขสิบเนอะ
ชาวบ้านคิดว่าตอนเขาอยู่เขาก็ให้เลข
ตอนเขาตายเขาน่าจะให้เลขอีก
ชาวบ้านก็เลยเอาเอาชื่อเอนี่แหละเลขสิบนั่นแหละ
ไปตีกันเป็นเลขเป็นเลขแล้วก็เอาบ้านเลขที่เขาหนึ่งร้อยเจ็ดนี่แหละ

อันนี้คือแยกความเชื่อกับเรื่องของทางคดีนะสาเหตุการตายยังไม่
ทราบเป็นนายเอจริงหรือเปล่าก็ยังไม่ทราบ ทำไมไม่เห็นศพก็ยังไม่ทราบแต่ก็เนี่ยสุดท้ายก็ไปเจอเป็นโครงกระดูก นะครับ อืมค่ะ ก็เดี๋ยวตรวจสอบกันก่อนแล้วกันนะคะ